รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมลงพื้นที่ภาคใต้

กรณีพลตำรวจรีปวีนอ้างว่ามีผู้มีอิทธิพลข่มขู่
หลังจากทำคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา
ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดก็ยืนยันค่ะ
ว่าไม่มีอิทธิพลข่มขู่ตำรวจแต่อย่างใด
พลตำรวจรีชยพลฉัตรชัยเดช

สำนักงานยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงความคืบหน้าผลการสอบสวน

อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
และอดีตพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา

เริ่มตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องดังกล่าวแล้ว
ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน

พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภาคใต้

รวมถึงปัญหาการค้ามนุษย์ด้านอื่นด้วย

ด้านพลตำรวจโทเทศาสิริวาโท

พนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา

ซึ่งเบื้องต้นได้แจ้งกับคณะพนักงาน

หากถูกคมขู่จริงให้ทำรายงาน

จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้

ในลักษณะที่ผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ

แต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์การข่มขู่เกิดขึ้น